เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
นั่งสวีทหวานแหววกันเลยนะครับ
เออนี่แม่พ่อว่าจะไปเอาของกินเพิ่มแม่เอาอะไรเพิ่มไหม
ไม่เอาจ้ะพ่อรีบมานะกำลังสนุกเลย

ลุกขึ้นปุ๊บอาการก็มาปั๊บ
พ่อ พ่อ เป็นอะไรอะพ่อนั่งก่อนนั่งก่อน
สงสัยลุกขึ้นเร็วไปหน่อยเลยหน้ามืดล่ะครับแบบนี้

สงสัยพ่อจะหน้ามืดอะแม่

นั่นน่ะสิครับอาการแบบนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงนะ
โอ้ยนานๆเป็นทีนะแม่
หืมบ้าเหรอ พูดมาได้ว่านานๆเป็นที
จำไม่ได้เหรอเมื่อเช้าตอนเปิดประตูเข้าบ้าน

ก้มเงยวิ้งวิ้งเลยสิครับ
เมื่อวานตอนกินข้าวพ่อก็เวียนหัว
ยังยังไม่หมดอีก
เมื่อวานตอนตกแต่งต้นไม้อะหืมพ่อก็หน้ามืด

มาเป็นชุดเลยครับงานนี้
แม่ว่าถ้าพ่อเป็นบ่อยขนาดนี้เนี่ย

เชื่อคุณพันละเมียแล้วไปหาหมอเถอะครับพี่
ไปค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวก็เป็นอีกอะ
อาการแบบนี้มันเข้าข่ายเสียการทรงตัวไหมครับ

วัยเก่าคนไหนเคยมีอาการแบบนี้บ้างครับ
ต้องระวังนะครับเพราะอาการเสียการทรงตัวแบบนี้
เป็นสัญญาณของการเจ็บป่วยและปัญหาด้านสุขภาพ
ตั้งแต่ระดับไม่รุนแรงไปจนถึงขั้นอันตรายเลยนะครับ
ซึ่งอาการเสียการทรงตัวในผู้สูงอายุเกิดได้จากหลายสาเหตุ
อาจจะมาจากความผิดปกติของสมองและระบบประสาท

หรือพฤติกรรมการเคลื่อนไหวบางท่าทางในชีวิตประจำวัน
ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาด้านการทรงตัวได้ครับ
และแบบนี้นะครับวัยเก๋าจะรับมือกับโรคนี้ยังไง
ถ้าวัยเก่าคนไหนมีอาการเวียนหัว หน้ามืด บ้านหมุน เป็นลม แขนขาอ่อนแรง
หรืออาการอื่นเกิดขึ้นฉับพันและรุนแรงเนี่ย
ควรให้คนใกล้ชิดพาไปโรงพยาบาลทันทีนะครับ
และถ้าเรามีอาการเสียการทรงตัวเกิดขึ้นนะครับ
หลังเริ่มใช้ยาชนิดใหม่เนี่ย
ควรหยุดใช้และขอคำแนะนำจากแพทย์
สำหรับวิธีการรับมือกับอาการเสียการทรงตัวที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันเนี่ยนะครับ
ให้รีบพาไปพื้นที่ที่ปลอดภัย
จะได้นั่งนอนยึดจับพิงหรือพยุงตัว
เพื่อช่วยลดความเสี่ยงของการหกล้ม
แล้วพอเรานั่งหรือนอนหรือหาพื้นที่ที่ปลอดภัยได้แล้วเนี่ย

เพราะอาการอาจจะรุนแรงขึ้นและล้มลงได้
สำหรับผู้สูงอายุที่เคยมี
หรือมีอาการเสียการทรงตัวเรื้อรัง
ควรจัดเก็บสิ่งของภายในบ้านให้เป็นระเบียบ
ติดตั้งราวจับตามบันไดกำแพงโถงทางเดินและห้องน้ำ

และลดความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุยังไงล่ะครับ

ลูกหลานควรใส่ใจและหาวิธีรับมืออย่างถูกต้องนะครับ
เพราะถ้าวัยเก่าที่บ้านมีโรคประจำตัว
ควรพาไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาอย่างเหมาะสม
เพราะภายใต้สุขภาพของคุณ
อาจมีโรคร้ายหลบซ่อนอยู่ครับ